ละลานตาไปหมดเลยค่ะตลาดนัดคนโสดอู้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ไม่ต้องกลัวหรอกค่ะถ้ามาตลาดนัดคนโสดคนสวยก็ต้องได้
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภัสรามาแล้วค่ะมาตลาดนัดคนโสดค่ะ
มาช้อปปิ้งกันสักหน่อยนะคะโสดมานานต้องได้แหละวันนี้
แต่ ฝนยังไงคะฝนฝนจะมาทำให้ตลาดวายหรือเปล่าคะเนี่ย
เพราะช่วงนี้ฝนยังเยอะต่อเนื่องเลยนะคะก็เพราะว่าร่องฝนไปไหนไม่ได้ค่ะ
เจอลมหนาวกดลงมาเจอลมฝนประจำฤดูดันขึ้นไปก็อยู่แถวแถวตรงนี้แหละค่ะ
ตอนกลางของประเทศนะคะแถวแถวภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
ภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบนและภาคอีสานตอนล่าง
ช่วงนี้ฝนเยอะมากนะร่องฝนไม่ไปไหนนะคะแต่ช่วงเช้าเช้าใครอยากซักผ้าตากผ้าจัดไปเลยค่ะ
เพราะว่าช่วงเช้ามีแดดฟ้าเปิดหลังเที่ยงเมฆเริ่มก่อตัวและเริ่มตกจริงๆ
ช่วงประมาณบ่ายสามเห็นไหมคะตกตรงร่องฝนเนี่ยค่ะอย่างที่บอกเนี่ยค่ะตรงนี้เลยค่ะ
ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบน ตกตรงนี้ยาวๆไป
แต่ย้ำนะคะคำว่ายาวเนี่ยถึงกลางคืนได้เลยอุ้ยน่ากลัวค่ะ
ส่วนเรื่องของคลื่นอันดามันจุดที่มีฝนคลื่นจะสูงประมาณสองเมตร
เช่นเดียวกับอ่าวไทยนะคะตอนบนบางจุดจุดที่มีฝนเท่านั้นนะคะ
คลื่นอาจจะสูงได้สองเมตรเช่นเดียวกันค่ะส่วนจุดอื่นๆคลื่นไม่สูงค่ะ
อุณหภูมิวันนี้นะอุณหภูมิช่วงก่อนจะมีฝนเมฆตั้งเขามาร้อนอบอ้าว
อาจจะร้อนได้ถึง สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสเลยค่ะคุณผู้ชม
สัปดาห์ที่แล้วฝนตกยาวมาภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนน้ำเยอะมาก